ไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่หนองคายได้ไหมครับ
เพราะว่าไฟไหม้บ้านชาวบ้านโอ้โหลุกลามจนเสียหายทั้งหลังเลย
ในขณะที่เจ้าของบ้านก็เสียใจอย่างหนัก
แล้วก็บอกให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยบอกให้ตำรวจเนี่ย
ไปจับไอ้คนเผาไอ้คนเผาก็คือลูกชายของเธอเอง

บอกมันมาขอเงินไปซื้อยาบ้าแต่นี่ไม่ให้มันเลยโมโหมันเลยเผาบ้าน

ใช่ครับคุณผู้ชมฮะย้อนไปดูเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้น
ในขณะที่เกิดเพลิงไหม้กันหน่อยนะครับ

บ้านแม่อยู่ไส
มันมันมันใหม่ตอนไหน ไม่ว่า
ประมาณ นะ ไม่เกินยี่สิบนาทีครับ ยี่สิบนาที เนี่ยว่าเกินยี่สิบนาทีเนี่ยมัน

มันสูมลูกอีนั่นมันสูมเฮือนมัน
ไฟลุกโหมอย่างรวดเร็วบ้านไม้ชั้นเดียวเลขที่สี่สิบห้าทับสี่
ภายในหมู่บ้านหนองขามหมู่สิบตำบลหนองกอมเกาะ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ

บ้านหลังนี้บ้านหลังที่เขามาอยู่เพื่อที่จะเอาน้ำสาดดับเพลิงนี่แหละ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด มกราคมวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนเกิดเหตุนางคำปุ่นนามบุรีอายุ สี่สิบหก ปีเจ้าของบ้านที่เกิดเพลิงไหม้
กลับมาเห็นบ้านตัวเองถูกเพลิงไหม้ร้องไห้ด้วยความเสียใจและโมโหสุดขีด
เพราะคนที่จุดไฟเผาบ้านคือนายประจักษ์พาลาอายุ ยี่สิบห้า ปี
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่ติดยาบ้าอย่างหนักและขู่จะเผาบ้านมาหลายครั้งแล้ว
หัวอกคนเป็นแม่อยากให้จับลูกชายให้ได้ฟังเสียงหน่อยครับ
ก็ลูกไส้มันเผา เออ ลูกไส้เจ้าเผา

คือแม่โมโหมากแม่บอกฆ่ามันเลยอยู่ประมาณสามสี่รอบ
แล้วก็หลังจากเกิดเหตุลูกชายก็หายตัวไปเลยนะครับ
แม่ก็เล่าให้ฟังบอกเป็นเพราะลูกชายมาขอเงินหกสิบบาท
ซึ่งแม่ก็ไม่มีต้องเอาเงินมาเลี้ยงดูคนในครอบครัว
เพราะรู้ว่าลูกมาขอเงินทีไรมันจะเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แล้วพอไม่ให้ทุกทีก็ขู่จะจุดไฟเผาบ้าน
ล่าสุดวันนี้ตัวลูกชายของนางคำปุ่น

ติดต่อขอมอบตัวที่สพเมืองหนองคาย
หลังหลบหนีไปอยู่บ้านญาติ
ให้ปากคำกับตำรวจว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ผมไม่ได้ขอเงินแม่จะไปซื้อยามาเสพ
แต่ผมป่วยผมเป็นไข้
ผมจะขอเงินแม่หกสิบบาทไปซื้อยาแก้ไข้

ผมก็โกรธแม่น้อยใจแม่เหมือนกัน
ด้วยความโกรธความโมโหความน้อยใจ
ผมจุดเทียนวางไว้ข้างฝาบ้าน

แล้วไฟมันก็ลุกไหม้บ้าน

ครับยอมรับนะว่าเสพยาบ้าเคยเสพจริงที่ผ่านมา
ก็เสพจริงแต่วันเกิดเหตุผมไม่ได้เสพพอเห็นข่าวระบุว่าผม
ผมอยากจะออกมาแก้ข่าว
อยากให้ผู้ใหญ่บ้านพาเข้ามามอบตัว

แล้วก็ยืนยันว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ผมไม่ได้หลบลีหนีไปไหน
ก็หลบไปอยู่แค่บ้านญาติเท่านั้นเอง
หากพ้นโทษออกมาผมนะยังโกรธแม่อยู่พูดแบบนี้
โทษออกมาผมก็ไม่ขอกลับไปอยู่กับแม่

แม่บอกว่ายังรู้สึกโกรธลูกชายนะแต่ก็พร้อมจะให้อภัย
เพราะได้รับโทษตามกฎหมายและอยากให้ลูกเป็นคนดี
ตอนนี้นะแม่ก็ต้องหอบหลานชายกับสามีพิการ
ไปสร้างเพลิงพักเล็กพอจะคุมแดดคุมฝน
อยู่ในที่ดินของญาติรายได้ทุกวันนี้มีเพียงเบี้ย
ยังชีพคนพิการของสามีเท่านั้นเองนะครับ
ก็ตำรวจคุมตัวของนายประจักษ์ผู้เป็นลูกชาย
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพโดยที่มีผู้เป็นแม่
แล้วก็ชาวบ้านก็มาดูเนี่ย ด้วยหน้าตาเศร้าสร้อยอยู่อย่างนี้
แต่ก็บอกพร้อมให้อภัยลูกแต่ในขณะเดียวกัน
ลูกบอกว่าผมโกรธแม่ผมออกจากคุก
ผมก็ไม่ขอกลับมาอยู่กับแม่อีกนะครับ
ท้ายที่สุดนายประจักษ์ถูกแจ้งความ
ดำเนินคดีในข้อหาเผาทรัพย์แล้วก็เสพยาเสพติด

โกรธแม่ออกจากคุกมาก็จะไม่กลับมาอยู่กับแม่
นี่ยังไม่รู้เลยว่าคุณออกจากคุกมาแม่จะมีบ้านอยู่ไหม
คุณเผาบ้านแม่ไปหมดแล้วนะคะ